เชื่อว่าเป็นคดีที่คุณผู้ชมตามความคืบหน้ากันอยู่นะคะ
ว่าตกลงแล้วใครฆ่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์หรือต่อเซลล์สาวขายปุ๋ยเป็นชาวจังหวัดชัยนาท
หลังจากเมื่อเก้าธันวาคมไปพบรถของเธอจมอยู่ในคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์จังหวัดสระบุรี
และเธอเนี่ยกลายเป็นศพคือเหลือแต่โครงกระดูกแล้วอยู่ที่เบาะหลังห่อด้วยผ้าห่ม
เพราะว่าทางครอบครัวแจ้งความคนหายไว้ตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สภ.พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
นี่นะคะนางสาวกลิ่นเกษรหรือต่อ
คือตำรวจบอกว่าสิ่งแรกเลยที่จะค่อยไปต่อในลำดับต่อไปก็คือการตรวจ ดี เอ็น เอ
ก็คือเอาดีเอ็นเอของแม่ของนางสาวกลิ่นเกษรไปตรวจสอบกับกระดูกที่พบว่าใช่นางสาวกลิ่นเกษรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใครแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเมื่อวานนี้ที่มีกู้ภัยนักประดาน้ำเขาดำลงไป
จุดเดิมที่พบรถนะคะตั้งแต่เก้าธันวาคมแล้วไปเจอชิ้นส่วนโครงกระดูกเพิ่มเติม
ตามรายงานข่าวตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าน่าจะเป็นขาเป็นกระดูกส่วนขา
และน่าจะเป็นของผู้ชายไม่ใช่ของนางสาวกลิ่นเกษร
ก็เลยเกิดเครื่องหมายคำถามว่าเอ๊ะมีอีกศพหนึ่งอยู่ในน้ำหรือเปล่า
แล้วก็ไปเจอหลักฐานอื่นเช่นกางเกงในผู้ชายอยู่ในน้ำด้วย
ทางตำรวจบอกว่าดังนั้นตอนนี้นะคะคือต้องค่อยแกะไปทีละปม
ชัวร์ก่อนว่าเป็นศพของนางสาวกลิ่นเกษร
แล้วก็เรียกทุกคนเลยนะคะคนแรกที่เจอรถกู่ภัยที่ไปเอารถขึ้นมาตั้งแต่แรก
คือเรียกสอบปากคำหมดเลยอะค่ะนายเสกสรรเฉลยจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นหนึ่งในกู้ภัยที่ลงไปค้นหา
บอกว่าได้ไปให้ปากคำกับตำรวจในวันนี้เพิ่มเติมนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
ก็ให้รายละเอียดไปคือสิบโมงเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ทีมกู้ภัยพร้อมกับนักประดาน้ำรวมแล้วเจ็ดคน
ช่วยกันดำน้ำงมหากระดูกของผู้ตาย
ก็แบ่งให้แต่ละคนดำน้ำรอบจุดที่พบรถนะคะ
เป็นรัศมีวงกว้างห้าเมตร
จนเจ้าหน้าที่เจอโครงกระดูกจำนวนมากค่ะ
รวมถึงชิ้นส่วนกระดูก ที่คล้ายว่าจะเป็นกระดูกของผู้ชาย
กระดูกส่วนใหญ่ที่เจอเจออยู่ข้างรถที่จมน้ำอยู่นะคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะรัศมีในการค้นหารอบรอบรถ
แล้วก็มีวัตถุพยานอื่นที่เจอเพิ่มด้วย
ก็จะลักษณะอยู่รอบรถนะคะ
การค้นหาเมื่อวานเจอเสื้อผ้าบางส่วน
เจอกางเกงในผู้ชายสีเขียว
แต่ทีนี้นะคะเรื่องของกางเกงในผู้ชายเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่ามันยังไม่ชัวร์นะ
ว่าเป็นของอีกศพนึงไหมหรือเป็นของใคร
เพราะว่าแถวนั้นมีชาวบ้านไปตกปลากันบ่อย
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นของคนหาปลา
เป็นของใครที่กางเกงชั้นในของผู้ชายมันอาจจะร่วงลงไปตรงนั้นก็ได้
ดังนั้นตอนนี้ยังไม่ฟันทงว่ากระดูกที่เจอเพิ่มเป็นเอ็นอีกศพนึงหรือเปล่า
กางเกงในผู้ชายที่เจอเป็นของอีกศพหนึ่งหรือเปล่า
นักดำน้ำบอกว่าเมื่อวานนี้ค้นหาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะ
ก็ได้หลักฐานเพิ่มเติมมาพอสมควร
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้ไปตรวจสอบโครงกระดูกที่พบเพิ่มด้วย
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็ขึ้นมาจากน้ำกัน
แล้วก็จะมีการงมหาเพิ่มหรือเปล่า
เดี๋ยวรอก่อนรอคำสั่งจากตำรวจก่อนนะคะ
กู้ภัยบอกว่าคือความจริงแล้วเนี่ย
พื้นที่ที่เจอรถในน้ำคือมันยังไม่เคลียร์
ยังไม่เคลียร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยยังฟันทงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นค่ะ
ก็คือหยุดงมเพราะหนาวด้วย แล้วก็ชิ้นส่วนเยอะแล้ว ประมาณนี้ต้องรอ เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่อีกทีครับว่าเขาจะสั่งลงอีกเปล่า อ๋อคือตอนนี้ยังไม่มีคำสั่งให้ลง

คือต้องบอกว่าตำรวจคุยกับทุกคนนะคะ
สอบปากคำพยานทุกคนในฐานะพยานนะ

คุยกับแม่คุยกับน้องสาวของนางสาวกลิ่นเกษรผู้ตายด้วย
ตำรวจบอกว่าพอสอบปากคำเสร็จเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ไปที่จุดเกิดเหตุอีกรอบ
จุดที่พบรถตั้งแต่เก้าธันวาคม
เอาตลับเมตรไปเลยไปวัดความยาว

เขาวัดจากริมถนนนะคะคุณผู้ชม
ไปถึงจุดระดับน้ำริมตลิ่งที่พบรถนะคะ
ลากไปเพื่อจะดูระยะ

กับจุดที่ไปถึงในน้ำที่พบรถเนี่ย

วัดดูแล้วตำรวจบอกว่าประมาณสี่เมตรนะคะ
นี่ค่ะก็เลยจะไปทำเป็นแผนที่แผนผังค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าคือยังไม่ได้ฟันทงไงว่าเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเป็นอะไร
จุดที่รถถลายลงไปเนี่ยเออถลายไปไกลขนาดไหน
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
พบโครงกระดูกเพิ่มเติมเมื่อวานนะคะ
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นกระดูกที่เกินมาหรือเปล่า
คือต้องรอเอากระดูกทั้งหมดที่เจอตั้งแต่แรก
และที่เจอเมื่อวานมารวมกัน
แล้วก็ต้องรอการยืนยันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่ากระดูกทั้งหมดเป็นโครงกระดูกเดียวกันหรือไม่
คือตำรวจบอกมาว่าคืออย่าเพิ่งด่วนสรุป
ว่าเออเป็นกระดูกเกินมาเป็นของอีกศพนึงอย่าเพิ่งด่วนสรุป
เดี๋ยวต้องรอแบบละเอียดก่อนนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันจะรู้ผลนะคะ
ในส่วนของ ดี เอ็น เอ ด้วยว่าโครงกระดูกที่เจอคือนางสาวกลิ่นเกษรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าตอนนี้ตำรวจทำงานหนักค่ะ
เพื่อคลี่คลายคดีนี้แล้วก็ยังคงตามในทุกประเด็นนะคะ
ประเด็นแวดล้อมทั้งตัวที่บุคคลต้องสงสัย
เพื่อหาเบาะแสเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้
แล้วก็จะมีการออกหมายจับผู้ก่อเหตุให้เร็วที่สุดค่ะ
กระดูกล็อตแรกที่เจอเนี่ยคือเก้าธันวาคมเนี่ยนะฮะ
ส่วนเพิ่มเติมเมื่อวานคือสิบสี่ธันวาคม
คือชุดที่ตรวจเมื่อเก้าธันวาคม
สิบสี่ธันวาคมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกมาพร้อมกันทันหรือไม่

ต่อเป็นร่างคนเนี่ยมันได้ผู้หญิงคนนึง
แต่ต้นขาด้านซ้ายมันเกินมาชิ้นหนึ่ง

แต่แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรนะครับ

ซึ่งวันนี้ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
แม่ยืนยันว่าส่วนตัวเชื่อ๑๐๐
โครงกระดูกที่พบในรถยนต์
ที่จมอยู่ในน้ำที่คลองชายนาฏป่าศักดิ์เนี่ย
ในพื้นที่สพหนองโดนสระบุรีเนี่ย
นี่คือกระดูกของลูกสาวนะ
ถึงจะทำพิธีกรรมถึงจะไปเชิญดวงวิญญาณ

เดี๋ยวจะไปเชิญดวงวิญญาณวันนั้นวันนี้เลยเนี่ย

เพราะกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น

ที่ผ่านมามีคนแล้วก็มีรถแปลก

หลังจากที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น
เมื่อพบรถกับโครงกระดูกลูกสาว

เลยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด

นางสาวกลิ่นเกษรกับเสียโรงงานปุ๋ยที่คบหากันเนี่ย
ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
แม่บอกว่าคือเขาก็มีทะเลาะกันบ้างนะ
แต่ถึงขั้นว่ามีข่าวว่า

อันนี้ไม่มีอืมอ่าคือถ้าเขาทะเลาะกัน
แล้วให้ลูกน้องมาขนของอันนี้มี

มันมีอยู่คืนนึงเท่านั้นแหละนะ
หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่นางสาวกลิ่นเกษรจะหายไป
มีลูกน้องเสียเป็นสิบคน

ไม่ใช่คือตอนนั้นที่มาเนี่ย

แต่มันมีโต๊ะมีเก้าอี้มันร่วง
แล้วช่วงกลางคืนชาวบ้านที่ได้ยินก็อาจจะเข้าใจผิด

ทำร้ายรุนแรงอะไรขนาดนั้นที่แม่เห็นนะ
ที่แม่ของนางสาวกลิ่นเกษรเป็นห่วงตอนนี้ก็คือ
ลูกชายของนางสาวกลิ่นเกษรนะครับ
ที่อายุสิบเอ็ดย่างสิบสองขวบ
ตอนนี้หลานชายแม่บอกว่าเริ่มรู้แล้ว
รู้ข่าวแล้วว่าแม่ตัวเองที่หายไปสามปี

ถูกต้องเนี่ยยายก็บอกว่าเห็นหลานเนี่ย

หลานก็มาถามยายว่าใครฆ่าแม่

รายละเอียดต่างว่ามันเป็นอะไรยังไง

เขาจะไม่ร้องไม่ให้เราเห็น

เขาบอกว่าโหดร้ายทารุณเกินไป
ว่าอย่างนี้อายุสิบสองขวบเขาก็น่าจะเข้าใจค่ะ
ดูว่าเออยังไงโดนฆ่าอะไร
เขาก็เขาเปิดให้อะไรดูได้

เขาก็เป็น ใช่

มันไปอยู่ที่เสียเจ้าของโรงงานปุ๋ย
ที่นางสาวกลิ่นเกษรเขาคบหาด้วย
ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยสามปีเนี่ยนะครับ
เพราะว่าญาติญาติเขาบอกว่ามันก็มีเรื่องราวแบบนี้แบบนั้น
แต่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรใครนะฮะ
แล้วก็มีข่าวว่าอาเซียหลังจากที่พบรถพบโครงกระดูก
เริ่มโทรไปหาคนนั้นไปหาคนนี้
ระหว่างที่ผ่านมามีพฤติกรรมแปลกแบบนั้นแบบนี้
มันมีรายงานข่าวอยู่เรื่องหนึ่งบอกว่า
เสียเนี่ยโทรมาหา น้องสาวของนางสาวกลิ่นเกษร
เหมือนกับจะมาถามว่าพบรถเหรอเจอโครงกระดูกเหรออะไรยังไง
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เจอกับน้องสาวของนางสาวกลิ่นเกษรนะฮะ
เพราะว่าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เธอบอกว่าเสียเนี่ยโทรมาหาจริง
แต่เป็นเพราะว่าลูกชายของเธอเนี่ยอายุขวบเศษเอาโทรศัพท์ไปเล่น
แล้วพอกดไปเนี่ย มันไปโทรหาเสียพอดีเพราะเขามีเบอร์กันไง
เมื่อก่อนครอบครัวเขารู้จักกับเสียคนนี้อยู่แล้ว
แล้วตอนที่ลูกชายโทรไปเสียไม่ได้รับสาย
พอเสียมาเห็นเสียก็เลยโทรกลับมา
เสียก็ถามว่าเออเจอรถเหรอเจอโครงกระดูกแล้วก็ถามอะไรเท่านั้น
ไม่ได้ว่าโอ้โหพอเกิดเรื่องแล้วเสียโทรมาเหมือนกับ

เขาก็พูดว่าเออเนี่ยได้ข่าวว่าเจอรถเจอเจอศพต่อแล้วเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
เราบอกใช่ค่ะเจอแล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โรงพักอยู่
นั่นเป็นครั้งเดียวที่เขาติดต่อมา

ทีมข่าวของเราก็ค่อยแกะปมแกะรอยให้นะคะ
ถ้าสมมุตินะคะสมมุติว่าโครงกระดูก

ใกล้กับที่พบรถครั้งแรกเลยเก้าธันวาคมถ้าเป็นกระดูกที่มันเป็นส่วนเกินมาจริง
เป็นกระดูกส่วนขาของผู้ชายจริงหมายความว่าก็ต้องมีอีกศพหนึ่งอยู่ในน้ำ
แล้วก็คาดว่าอาจจะเป็นผู้ชายคือทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจาก
แหล่งข่าวคนสำคัญที่เขาขออนุญาตไม่เปิดเผยตัวนะคะเขาก็ให้
ข้อมูลที่ทำให้ทีมข่าวของเราค่อยแกะรอยไปอะค่ะถ้าเป็นผู้ชายจริงมี
ผู้ชายคนไหนที่เป็นคนใกล้ชิดกับเสียมีผู้ชายคนไหนที่เป็น
คนใกล้ชิดกับนางสาวกลิ่นเกษรผู้ตายเพิ่มเติมบ้างเราส่ง
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปนะคะไปตามหาลูก
น้องหรือคนใกล้ชิดของเสียเท่าที่จะตามหาได้ค่ะมีคนชื่อ
แจ๊คคนหนึ่ง แจ๊คเนี่ยเป็นคนขับรถ ทีมข่าวตรวจสอบแล้วพบ
ว่าก่อนหน้านี้ได้สัมภาษณ์มาแล้วแปลว่าแจ๊คยังอยู่ แจ๊คไม่ได้
หายไปไหนไปที่บ้านมาแล้วเจอตัวแล้วแจ็คอยู่ค่ะครับมีคนชื่อ
โรธ โรธเนี่ยเป็นเซลล์ เท่าที่ได้ข้อมูลมานะคะโรธเป็นคนพิ
ย้อนกลับไปดูภาพที่เป็นบุคคลต่างก่อนนะฮะสี่คนเมื่อกี้เนี่ย
จะได้เห็นชัดว่าเจอใครไม่เจอใครไล่ทีละคน

เจอตัวนะคะสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะโรดยังไม่เจอตัวนะคะ
แอดแอดก็เป็นคนขับรถก็ยังตามตัวไม่เจอเหมือนกันนะคะ
มีอีกคนนึงดาบวานเป็นคนรู้จักเป็นคนใกล้ชิดกับเสียดาบวานเนี่ยเราเจอ
เท่ากับว่าแจ็คเนี่ยเจอตัวแน่แน่ ดาบวานเจอสองคนแล้วที่เจอ
กับแอดเนี่ยไม่เจอตัวแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่อยู่นะ
เรายังตามไม่เจอแค่นั้นติบอกยังตามไม่เจอ
ติบอกเจอดาบวานก็เลยไปคุยหน่อยค่ะดาบวานเนี่ยเป็นอดีตตำรวจชุดสืบสวนสพพระพุทธบาทนะคะ
ดาบวานเคยอยู่ในบ้านของเสียเจ้าของโรงงานปุ๋ยครับดาบวานคุยกับติค่ะบอกว่าก็สนิทสนมกับเสียนะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ครับ เสียเป็นคนใจดีชอบทำบุญตลอดเวลาที่รู้จักเสียก็ได้เจอกับนางสาวกลิ่นเกษรด้วย
ดาบวันบอกว่าเคยเจอแต่ไม่เคยคุยแต่เคยเตือนเสียว่าระวังนะ
จะถูกนางสาวกลิ่นเกษรมาหลอกเอาทรัพย์สินไปนะดูเหมือนไม่ค่อยจริงใจนะดาบวานบอกนะ
ดาบวานบอกตินักข่าวของเราแบบนี้ แต่เสียตอบกลับดาบวานว่าไม่ต้องมายุ่ง
ดาบวานบอกว่าผมก็เลยไม่เตือนเสียอีก
เดือนมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสียไม่อนุญาตให้ดาบวานเข้าบริษัทอีกเลย

ดาบบอกว่าตรงนี้คืองงมาก ไม่รู้ว่าทำไม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับเสียอีกเลยจนถึงทุกวันนี้
แต่ติบอกว่าติก็คุยไปเรื่อยนะคุยไปคุยมาคุยไปคุยมา
ดาบวานหลุดปากมาบอกว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า
นางสาวกลิ่นเกษรหายตัวไปก็ไปทำบุญกับเสียนะ
ติก็เลยอ้าวไหนดาบบอกว่าไม่ได้เจอเสียตั้งแต่มิถุนาปีห้าเก้า
คุยไปคุยมาดาบบอกว่าเพิ่งไปทำบุญกับเสียพฤศจิกายนปี๕๙
ตกลงเจอเสียครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันแน่
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่นางสาวกลิ่นเกษรหายตัวไป
ใช่ครอบครัวเขาแจ้งความเอาไว้วันที่เท่าไหร่นะ
สิบสามพฤศจิกายนห้าเก้าเพราะว่าคืนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนห้าเก้าเนี่ย
จากกล้องวงจรปิดตอนดึกอีกวันหนึ่ง
ตีสามเข้าสู่วันที่สิบสองภาพขับรถออกจากโรงงาน
แต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างใน ทีเนี้ยค่ะดาบก็เลยให้ข้อมูลไม่ตรงกันนะ
คุยไปคุยมาติบอกเอ๊ะดาบชักจะงงก็เลยถามต่อว่า
แล้วจริงแล้วดาบเป็นคนรู้จักสนิทกับเสียขนาดไหน
ถามจริงเถอะเสียคนนี้ที่เป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ยคนนี้
เป็นคนมีอิทธิพลจริงหรือเปล่าเดี๋ยวฟังดาบตอบนะคะ
เห็นบอกว่าพี่นี่ก็สนิทกับเขาก็เหมือนว่าเวลาเขาไปไหนก็ไปด้วย
เหมือนเป็นมือขวา อันนี้จริงไหมครับคุณพี่ มัน ช่วงเขาคบกับต่อเนี่ย ครับ
พี่ไม่ได้ไปเลยผมกับ ไอ้ต่อเนี่ย ไม่เขาเป็นคนที่ว่า
เขามองผมว่าเป็นคนขวางเขาว่าเขาจะกรอบโกยยังไงอะไรยังไง
เป็นคนขวางเขา แต่ผมก็บอกไอ้ไฮว่าเฮ้ยมึงระวังนะระวังนะ
ผมก็เรียกว่าสนิทอะ คือระวังที่เขาจะมากรอบโกยด้วย
ทำไมคุณพี่คิดว่าเขาจะมากรอบโกยครับ ผมเห็นเขามาตั้งแต่แรกแล้ว
ยังไงครับผม เห็นมาตั้งแต่หมายหมายความว่าเขาจะเอานั่นเอานี่ต้องเอาให้ได้
ผมไม่เคยคุยกับไอ้ต่อครับผมไม่เคยคุยเคยคุยกับไอ้ห้ำคำคำเดียว
ว่าระวังนะ เขาจะมาหลอกเอา ผมคุยขนาดนี้จบ
ไอ้ไฮก็บอกคำหนึ่งว่ามึงไม่ต้องยุ่งเรื่องของกู
ตั้งแต่เขาคบคนชื่อต่อแต่ละคนก็ แตกกัน
แตกหมายความว่าไม่ไปไปไปยุ่งวุ่นวาย
แต่นิสัยใจคอมันเนี่ยเป็นคนดีนะเป็นคนทำบุญทำทานนะ
เขาก็ไม่เลี้ยงฆาตการนะเทศกาลทีเขามาขอ ก็ให้
แบบปีใหม่เนี่ย อะไรก็ให้ถ้ามีคนแบบว่าถูกย้ายอะไรเนี่ย
เขาจัดเลี้ยงกันเขาก็ให้ พี่บอกว่าเลิกติดต่อตั้งแต่มิถุนาที่ออกมาจากบ้าน
แต่พฤติพี่ยัง ไปโรงพักกับเขาเลยมันดูย้อนแย้ง ไปไป
ผมไปเขามาชวนผมไปผมก็ไปไปเป็นเพื่อนผมไม่โกหกหรอก
เรื่องจุดเนี้ยเพราะจุดสำคัญเนี่ยผมบอกตรงว่า
ไอ้ให้มันทำหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมบอกตรงว่าผมไม่รู้จริง
ให้ผมตายเลยวันที่สิบสองสิบสามสิบสามพฤศจิกาห้าเก้า
ทำไมเขาถึงให้เราไปยุ่งครับ ยุ่งเรื่องอะไร ถามก่อน ที่บอกว่าเขาชวนไปโรงพัก
โอ้ ไปทำบุญกลับมาแล้วก็แวะ อืม คือ ท่านผู้ชมก็อาจจะเอ๊ะ
เราก็พยายามต่อจิ๊กซอหาคนนู้นคนนี้คนใกล้ชิดของเสียเจ้าของโรงปุ๋ยเนี่ย
ว่าเออตกลงแล้วจะเกี่ยวข้องตามที่เขามีข้อสงสัยหรือเปล่า
ว่านางสาวกลิ่นเกษรซึ่งชื่อเล่นชื่อต่อ หายตัวไปแล้วถูกพบรถยนต์กับโครงกระดูก
ทำไมไม่ถามเสียเขาเลยล่ะ เคยโทรไปค่ะตอนแรกเสียรับสายแล้วตัดสายทิ้ง
ถูกต้อง โทรไปอีกทีไม่รับสายเลยตัดสายทิ้งไปเลยอะ แล้วตัวเสียเองตอนนี้ก็ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้ใครเห็นหรือว่ามาพูดถึงมาอะไรยังไงนะ
แต่เป็นสิทธิ์ของเขานะเพราะว่าตำรวจเขาก็ยังไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอะไรไปที่ใครอะไรยังไงนะครับ
เราเคยไปถามลูกชายของเสียที่โรงงานฮะ ลูกชายของเสียก็บอกว่าโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยว่าพ่อกับนางสาวกลิ่นเกษรหรือว่าต่อเนี่ยเขา
เขาคบหาหรือว่าเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหนอะไรยังไงเพราะว่านางสาวกลิ่นเกษรก็เป็นเซลล์ขายปุ๋ยคนหนึ่งของโรงงานก็เท่านั้น นะฮะ
วันนี้เราก็เลยได้ไปเจอกับพี่สาวของเสียนะฮะพี่สาวของเสียอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับบอกว่านี่ก็ไม่ได้ติดต่อกับเสียมานานแล้วเหมือนกันนะ แต่เชื่อว่าเสียไม่ได้เป็นอย่างที่มีข่าวนำเสนอกันอย่างแน่นอน
ได้คุยกับหลานชายก็คือลูกของเสียแล้วนะครับหลานบอกว่าพ่อไม่ได้ก่อเหตุอะไรทั้งสิ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะพี่สาวบอกว่าน้องชายเป็นคนชอบทำบุญเป็นคนดี
ไอ้เรื่องที่ว่าไปฆ่าคนไปฆาตกรรมอำพรางอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอน แล้วไม่ได้มีความเป็นคนมีอิทธิพลอะไรด้วยเป็นแค่นักธุรกิจ ทำโรงงานผลิตปุ๋ยธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
เป็นคนดีมากนะแล้วไม่มีที่ว่าจิตใจเฮี่ยมโหดไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอืมถ้าถามว่าไอ้ลูกน้องเขาอะเขาจะรู้ดีว่าเขาอะเป็นคนดี
ถ้าถามไอ้นั่นเป็นคนดีใจดีมากนะเรื่องเนี้ยเอาหัวประกันเลยไม่มีทางที่จะทำอย่างนั้นไม่จริงล้านเปอร์เซ็นต์อาศัยไม่ไม่จริงหรอก
เพราะอะไรไม่มีอิทธิพลหรอกเพียงแต่ว่าอาศัยว่าคนทำมาหากิน อืมเพราะในตอนนี้มันเศรษฐกิจมันแย่ใช่ไหมก็คือตั้งอกตั้งใจทำมาหากินนะ
คุณผู้ชมคะและคดีนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังทุกครั้งที่มีข่าวใหญ่คดีดังแบบนี้คนก็จะเอาตัวเลขอันเนื่องมาจากข่าวไปซื้อลอตเตอรี่
พรุ่งนี้วันที่สิบหกแล้วด้วย ใช่ไหมล่ะทีมข่าวก็เลยไปสำรวจแผงขายสลากินแบ่งรัฐบาล ที่ตลาดหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะคะ เออใช่อีกวันหนึ่ง ครับ
เลขที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้หมดเกลี้ยงเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลขทะเบียนรถ

ใช่เขากว้านซื้อกันไปตั้งแต่เป็นข่าววันแรกตั้งแต่เก้าธันวาคมแล้วแม่ค้าขายลอตเตอรี่บอก
นางสาวหวานนาทีอายุยี่สิบเจ็ดเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะบอกว่าเลขทะเบียนรถที่จมน้ำอะค่ะ
หมดตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมแล้ว
พอคนเห็นข่าวปุ๊บโทรไปสั่งจองเลยนะคะเดี๋ยวนี้เขาโทรจอง

ส่วนมากเป็นเลขอะไรครับ อ่า
จะเป็นแปดสี่เยอะกว่า

ก็คือเขาไปเจอวันแรกที่อยู่บนคลองใหญ่
เขาก็โทรสั่งมาเลย

พันใบเนี่ยขายดีมากเลย
แต่แต่คือเราไปหามาขายให้เขาไม่ได้
คนยังโทรไปหาไปสั่งซื้อทุกวันเลยค่ะ

ใช่แต่วันที่เก้าแต่วันที่เป็นข่าวทะเบียนนี้ค่ะ

แต่แม่ค้าบอกว่าคนที่ไปซื้อก็อาจจะสลับเลขกันบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ตอนที่เอาขึ้นมาจากน้ำนี่ก็โครนเต็มไปหมดเนี่ยฮะ

มน้ำอยู่สามปีอะ อ่า